พยายามจะเน้นที่หมัดซ้าย

หมัดเอ้าแม่ดึงไม่พ้นครับ โอ้โห

ในมาตี โอ้โหเอาละครับ อ่า ดาเพชรศิลา โดนดักเสียบอีกแล้วครับเอาหา
จังหวะยิงด้วยหมัดซ้ายพยายามจะค้ำเอาไว้ครับวัดระยะ
ค่อมไปครับจังหวะนี้เจอทุ่มทิ้งเลยครับ
โห ฉลาดจริงครับเจ้าน้ำเพชร
และก็ครบห้ายกเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับ

ระหว่างธนาเพชรศิลาพอพัทระครับ

ชกในเวทพิกัด ห้าสิบแปดจุดห้า กิโลกรัม

ชกจากสุรินในพิกัดห้าสิบแปดกิโลกรัม

ขวาอัดเข้ามาก่อนครับ
สกัดทางดังครับแล้วเสียบด้วยเขาซ้าย

ฉายจังหวะสวยได้หลายต่อหลายช็อตครับ

จังหวะโดนหมัดซ้ายแบบนี้ครับของธนาเพชรศิลา
มีจังหวะหลวมเหมือนกันนะครับ

แก้สถานการณ์ด้วยจังหวะเสียบในโต้คืน